มาเรื่องสามเกลอเจอไอ้เหลือมกันดีกว่า
เจออีกแล้วเลื้อยสยอง
คุณผู้ชมครับพาลงใต้กันไป

ตัวมันจะใหญ่ยาวขนาดไหนไปดูภาพกันครับ
หิวข้าวหรือเปล่านั่นอยู่แถวตู้กับข้าว
เข้าไปในตู้กับข้าวแถวห้องครัวนะครับ
เห็นแบบนี้อาจจะดูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ

ไม่รู้สิก็ยังไม่เห็นว่าความยาวมันเท่าไห

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับเขาลงไปที่บ้านลำสิน
อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงนะฮะ
หลังจากได้รับการแจ้งจากชาวบ้านว่าเจองู
งูจงอางยักษ์เลยครับ

ขดตัวอยู่ใต้ตู้กับข้าวนี่แหละครับเจ้าหน้าที่ก็

กว่าจะสามารถจับมันได้สักยี่สิบนาทีนะครับ

เป็นจงอางแน่นอน เป็นจงอางกัน
เดี๋ยวก่อนฟังแต่ทอนท้ายได้ไงเอาแรกเลยหลายคนอาจจะยังฟังไม่เข้าใจ
บอกอีกทีสิเออคือเจอมันได้ไง
ไปนอกเข้ามาใน แล้วเอาเกียง เกียงตองกูกัก คือ เอาเกียง
กุกกัก อ๋อเอาเกี้ยงเอาเกี้ยงสอง มันม่นมันม่นมันม่น นี่ แล้วมันวนมันวน

เขาบอกว่าเขาเจอเพราะว่าได้ยินเสียงกุกกักกุกกากแล้วก็เลยเอาตะเกียงไปส่อง
เพราะว่าพอส่องเสร็จก็ได้ยินเสียงมันมันหม่นมันหม่นคือมันแบบ
มันบ่นคือมันขู่ฟ่อ

ขู่กลับเลยมันขู่ใช่ไหม

พอแล้ว มันอย่างนี้อ๋อมัน

อยู่ข้างนอกแล้วเขาเข้ามาข้างในสุดท้ายก็เอาตะเกียงไปส่องดู

มันหม่นมัน มันกำลังฟูฟ่ออยู่
คนที่พูดนี่ก็คือคุณจรัสเกื้อคลังนะครับ

คือมันขู่ฟ่อเนี่ยเขารู้เลยว่าเป็นงูจงอางแน่

โทรไปหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยมาจับ

เบอร์เริ่มเทิมเลยครับ ยาวมากเลยอะ

ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ

มันน่ากลัวนะคุณนะงูจงอางนะ
คือที่ต้องออกไปจับเนี่ยเพราะมันไม่ได้เจอกันง่าย

ว่าพอไปเจองูจงอางเข้าไปในบ้านมันอาจจะมาให้โชคให้ลาบ

ในเมื่อเจ้าหน้าที่จับงูได้แล้ว
ที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

อะไหนก็ไหนได้เจอกันทั้งที
ขอทำสิ่งนี้ก่อนจากกันได้ไหมไป
ก่อนจากกันขอพรมแป้งก่อนหนึ่งที จะคือเขาจะเอางูจงอางไปชุบแป้งทอดหรือยังไง ทำไมถึงโรยเยอะขนาดนั้นน่ะ ดูหน้าถามหน้าดูถามมันก่อนว่ามันอยากท ไม่ใช่อย่างนั้น
ป้งไหมอะ ดูหน้ามันโอ๊ยทำอะไรคนทำไอ้ไอ้มนุษย์ทำอะไร เอาดูนี่โรยแป้งลงไปก่อนจากกันขอโรยแป้งก่อนหนึ่งทีแล้วก็ขอทาถูทาถูหน่อยเผื่อ จะขึ้นเลข โต
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับ หลายหลายคนก็ถามผมว่าเอ้าคุณชนะเล่าข่าวนี้มาตั้งนานทำไมไม่บอกสักทีว่าเนี่ยบ้านเลขที่อะไร ค่ะ เออ
จะได้แบบระวังไงเดี๋ยวไปเจองูอีก
เขาคงไม่มาที่เดิมหรอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าอยากรู้แล้วก็เอาไปฟังเสียงชาวบ้านเขาแล้วกัน
เขาพูดอย่างดังและได้ยินชัดมากไปลองฟังกันหน่อยฮะ บ้านเลขที่สิบเจ็ดนะบ้านหลังนี้นะ บ้านเลขที่
ได้ยินป่ะ ได้ยินได้ยินไหม ได้ยิน
ได้ยินชัดเลย

นะ โอ้ นั่นละ

ถูกต้องนะอย่าไปเชื่องมงายอะไรที่บางทีมันพิสูจน์กันไม่ได้

โรยเลยดีกว่าอย่าพรมเลยพรมมันอย่างนี้
มันจะร่อนใส่เอานะถ้าโรยเยอะมันจะ